ต่อที่จังหวัดชนบุรีครับมีหนุ่มคนหนึ่งเขาดมกาว
แล้วเขาก็ศักยันต์ฮานุมานเต็มตัวอืมของขึ้นอารวาสอืม
กู้ภัยเขาบอกว่าโอ้เดี๋ยวจะไปทำร้ายชาวบ้าน
ก็เข้าไปห้ามปามโดนหนุ่มดมกาวคนนี้ต่อยคิ้วแตกเลยครับ
คือยังไงของขึ้นกลายเป็นลิงเหรอเออแบบของขึ้นอะอะไรก็ไม่รู้อะ
แบบเหมือนของเข้าอะไรแบบนี้นะฮะเอาไปชมภาพช่วงนี้กันหน่อยครับ
อะไรลงนี่อะไรลงอะไรลง อืม
ก็ไม่รู้ว่าของขึ้นเพราะการศักดิ์หรือว่าหล่อ
เขาเมากาวเขาดมกาวเขาดมกาว นั่นน่ะสิเพราะว่าจริงคือเคยดูพวกโขนพวกอะไรอย่างเงี้ย
แบบนี้ ไม่คงไม่ใช่อย่างนี้นะฮะคือเราจะเห็นอยู่แล้วเวลามีเทศกาล
กินเจใช่ไหมก็จะมีองค์ลงอะไรแบบนี้ก็จะมีอีกแบบหนึ่ง
แต่นี่คือเขาก็ดมกาวจนเขาเมาอะไรแบบนี้นะคุณผู้ชมเขาทำท่าทางแบบ
เนี้ยนะฮะก็เป็นคลิปเหตุการณ์ที่ชายคนนี้ครับถอดเสื้อนะฮะ
แล้วก็ใส่กางเกงยีนอยู่ร้องเสียงดังคำรามอะไรแบบนี้
เท้ากระทืบไปกระทืบมาลักษณะทำท่าเหมือนเป็นลิงอะไรอย่างนี้นะครับ
จริงแล้วคลิปนี้มันยาวตั้งสิบห้านาทีนะครับนะ
ทำเอาตำรวจสพแสนศุกร์ที่ชนบุรีก็ปวดหัวนะครับ
แผ่นหลังเขามีรอยสักเป็นฮานุมานครับเต็มหลังเลยนะ
ซึ่งก็เดากันว่าของขึ้นหรือเปล่าไปโดนอะไรมาหรือเปล่าหรือยังไง
ก็เลยไปถามถามไปถามมาก็พอจะทราบชื่อ
ก็คือนายสุรพันธ์แผ่สมบูรณ์อายุยี่สิบสามปี
ข้างตัวเขาก็มีขวดทินเนอร์นะฮะแล้วก็ถุงดมกาวตกอยู่ข้างนะครับ
ก่อนหน้านี้เขามีอาการคล้ายของขึ้นก็ไปก่อเหตุชกต่อย
นายอำนวยวาตะสิริอายุสามสิบหกปีซึ่งเป็นอาสาสมัครกู้ภัยแห่งหนึ่ง
ใบหน้าปูดบวมเลือดอาบคิ้วแตกเลยครับ
เป็นแผลยาวหนึ่งนิ้วนะฮะกู้ภัยมูลนิธิธรรมรสมีมณีรัฐ
ช่วยกันล้างเลือดก่อนแล้วก็พาตัวส่งโรงพยาบาลมบุรพา
คุณหมอเย็บไปหกเข็มเลยนะแล้วก็บอกสั้นว่าถูก
นายคนนี้ต่อยมาหลังไม่พอใจที่ตัวเขาเนี่ยไปห้ามไม่ให้ดมกาว
นี่คนนี้นะครับเนี่ยทำแผลมาแล้ว
หลังจากเกิดเหตุตำรวจสพแสนศุกร์ก็นำตัวนายสุรพันธ์นั้นไปควบคุมสติอารมณ์ที่โรงพัก
เจ้าตัวก็สงบลงแล้วก็ยอมขึ้นรถไปเองนะฮะแล้วก็ปิดท้ายกระโปรงเองด้วยนะไปโรงพักเลย
ก็คือไม่ลำบากใครเนาะ หลังจากเป็นภาระคนอื่นมาเยอะแล้ว เออขอไปเอง
ดมเองนักเลงพอไปเองก็ได้อะไรแบบนี้นะฮะ
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปคุยกับนายอำนวยถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่นี่นี่เห็นไหม ปิด เองอะผมไปเองอะปิดเลย ไป เออนะครับเจ้าตัวก็บอกว่านายสุรพันธ์เนี่ยนะจริง เออ ปิดเอง เออ ดมกาวมานั่งไปกับกรวยเนาะ
เขาเป็นน้องเขยเขา เออแล้วชอบแอบไปดมกาวที่บ้านเป็นประจำมักจะจำตัวเองไม่ได้แล้วก็ชอบทำร้ายคนที่เดินผ่านไปผ่านมา ถึงว่าเขาถึงกล้าเข้าไปห้าม
ตัวเองก็ฐานะเป็นศักดิ์เป็นพี่ก็เข้าไปห้ามแล้วก็ไปเตือนหลายครั้งให้หยุดพฤติกรรมแบบนี้
เพราะว่าชาวบ้านเขามองไม่ดีอยากให้น้องเลิกอะไรแบบนี้แต่ปรากฏว่า

ขาดสติเดินไปหยิบไม้ที่อยู่บนถนน

เจ้าตัวเองเขาก็ทำท่าเมื่อสักครู่ที่เห็นคือหลังจากชกเสร็จก็ทำท่าเหมือนของ
ขึ้นนะเพราะที่แผ่นหลังเขามีการศักดิฮานุมานเอาไว้นะฮะแต่ว่าฮานุมานจะลงจริงหรือเปล่า
หรือเป็นเพราะว่าฤทธิ์ของสารเสพติดก็คงตอบไม่ได้นะฮะ
เอาไปฟังเสียงของพี่ชายเขานะครับ
ล่าสุดผมได้ยินข่าวเขาไปทำอะไรพ่อด้วยไง ไปทำพ่อเขาเองอะแหละ ทำพ่อทำแม่
ก็เลยเตือนว่าเขาแรงแรงบอกให้เลิกได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่ไม่ดีถ้าไม่ได้ปุ๊บเดี๋ยว

ถ้ามีอาการดมกาวไม่ได้ก็จะเพี้ยนไปเลย
สุดท้ายแล้วก็ตำรวจก็ปล่อยตัวกลับบ้านแล้วครับเนื่องจากว่าก็เป็น
น้องกันตัวนายอำนวยเองก็ไม่ได้ใจเอาเรื่องเอาราวอะไรนะฮะเพราะว่ามันเป็นฤทธิ์ของยาของสารเสพติดก็เลยนำตัวกลับบ้านไปแล้วก็เดี๋ยวคนในครอบครัวจะพยายามให้นายสุ
นั้นเลิกดมกาวให้ได้จะได้ไม่ไปก่อเหตุแบบนี้อีก